คุณผู้ชมฮะมีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะฮะที่สัตหีบ
เพราะว่ามีรถคันหนึ่งผู้หญิงขับ

แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนั่งข้างหลังปรากฏอยู่

คุณผู้ชมฮะดูภาพจากกล้องวงจรปิดสักนิดหนึ่ง
เพราะว่าเราจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือจุกเสม็ด
ท่าเรือเฟอรี่สัตหีบเกาะสมุยที่ตำบลสมสาร
อำเภอสัตหีบชนบุรีรถคันนี้มาแล้วนะคุณ
ค่อยขับมาขับมาขับมาสุดท้ายพุ่งตกลงทะเล
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดฮะตีสี่ที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าน่าจะเป็นการหลงทาง
แล้วก็เข้ามาตรงนี้มีผู้รอดชีวิตจากรถคันนี้แค่หนึ่งคน

คนรอดชีวิตคือนายระวีภาพหมัดสาราอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งก็เป็นผู้ชายแต่ลักษณะของเธอก็คือผมยาวนี่แหละครับ
อกจากนี้ยังมีอีกสองคนก็คือนางสาวฮานึนคิมอายุ ยี่สิบสอง ปี
และนางสาวนัทวันบุญอาจอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนนี้เป็นคนขับกับคนนั่งด้านหน้า
คุณผู้ชมจมลงไปพร้อมกับรถ จมทะเลลงไปอะ
ถามว่าคนรอดชีวิตก็คือนายบระวีภาพรอดชีวิตได้ไง
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเธอเองแล้วก็เพื่อนรวมสี่คน
ก็มีเธอแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกสามคนเดินทางมาจากกรุงเทพ

หลังจากเลิกเที่ยวกันแล้วก็ขับรถไปส่งเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง

จากนั้นนะฮะเพื่อนผู้หญิงก็ขับรถกลับออกมา
แต่ปรากฏน่าจะขับหลงทางเพราะตอนนั้นเธอเนี่ยคุณคือคนที่เล่าให้ฟัง
นายระวีภาพนั่งหลับอยู่เบาะหลัง
มาอีกทีรู้ว่ารถตกน้ำคุณรีบถีบกระจกด้านหลัง
จนกระทั่งถีบแล้วมันแตกรอดออกมาได้บุดหวิด
ส่วนเพื่อนอีกสองคนซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่จมลงไปในน้ำเลย
คุณผู้ชมล่าสุดในช่วงเช้าสว่างแล้วนะ

ที่กู้รถขึ้นมาแล้วก็กู้ร่างที่จมทะเลได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องเอาคนที่รอดชีวิตมานะมาสอบด้วยนะ

สรุปเสียชีวิตสองรอดชีวิตปฏิหารได้หนึ่ง